ไปดูเรื่องเกี่ยวกับสัตว์กันต่อ
คราวนี้ค่ะจะพาไปเปิดศึกชนวัว
เป็นคู่พิเศษด้วยนะ เขาบอก
ว่าอันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรคะ
วัวชนไงคุณ ดูเขาทำ
วัวนี่วัวน่ารักแต่ว่าวัวที่จะพาไปดูอยู่ที่สงขลา
เป็นวัวชน เป็นวัวเรียกว่าวัวพันตัวใหญ่ๆเลยนะคุณนะคะครับอืม
ระหว่างดำวังนาและไอ้แดงนี่มีเงินเดิมพันยี่สิบล้านค่ะ

เขาไม่ธรรมดานี่นี่โคหนุ่มสีดำตัวนี้ชื่อว่า
โคนินแซมเพชรทองแท้หรือว่าดำวังนาจากจังหวัดสตูน
ท้าดวนกับโคแดงหนึ่งในเขา
หรือไอ้แดงจากอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา

ใต้ด้วยนะดิฉันทำไม่ได้ดิฉันเคยดู
เออ ดิฉันเคย ดูสนุกดีค่ะ แต่มันจริงคือเป็นเกมกีฬาที่เขา นิยมกันในภาคใต้
ใช่ สำหรับการแข่งขันวัวชนเนี่ย
จริงแล้วแต่เราแข่งกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ปัจจุบันนี้ก็หาชมได้ยากมากแล้วเหมือนกันนะคะ
ฝีมือแต่ละฝ่ายนี่บอกเลยไม่ธรรมดานะคะ
และก็มีเงินเดิมพันฝั่งละสิบล้านเลยไงเลยทีเดียวนะคะ
งานนี้เขาจัดวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
กับการแข่งขันกีฬาชนโคร่วมด้วยช่วยกันปีหกศูนย์นี่แหละ
ไฮไลท์ก็อยู่ที่คู่ของโคนินแซมเพชรทองแท้และโคแดงหนึ่งในเขา
เขาเคยประกบคู่กันมาเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ

ใช่แต่ละฝ่ายอย่างที่บอกว่าไม่ธรรมดา

ใช่ อย่างโคนินแซมเพชรทองแท้เนี่ยเป็นวัวของนางสาวสุภรัตน์ทองแป้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
เคยชนกับคู่ต่อสู้มาแล้วสี่ครั้ง
แต่ละครั้งไม่ทำให้ผิดหวังโกยเงินเดิมพันมาแล้วนับล้าน
นี่ก็เป็นแชมป์ไร้ภาย
ประมาณนั้น ถูกต้องค่ะครั้งนี้นะคะก็มาเดิมพันกับไอ้แดงนี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะหารายได้จากการกุศลไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันมุ่งมั่นอยากจะจัดงานนี้
ให้สำเร็จเรียบร้อยทุกคนก็ยอมทุ่มหมดตัวในการชนบนสังเวียนครั้งนี้
มาฟังประวัติไอ้แดงกันบ้าง
ไอ้แดงเนี่ย ไอ้แดงนี่จำเป็นไหม ฮะ ทำไม ทำไม อะไร
เหมือนในหนังไง ไอ้แดงนี่จำเป็นอยู่ไหมอย่างนี้
เรื่องอะไร พี่มากพี่มาก ค่ะค่ะน้องใบตองค่ะ
ปล่อยมันไปก็ได้ ไอ้แดงเนี่ยก็อายุเจ็ดปีเท่ากันนะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ไอแดง กล้องนี่ก็จับหน้าอันนี้อันนี้ไอดำ
แดงจำเป็นอยู่ไหมนี่งงเลยนะ
ไม่เคยดูหนังกันไง เออนี่เขาก็ผูกกันไง เอาต่อต่อไอ้แดง
ไอ้แดงฟังประวัติไอ้แดงไอ้แดงเขาก็ไม่ธรรมดาอายุ
มีเท่ากันเป็นโคของนายอัธพลเจิมพงศ
ชนะมาแล้วห้าครั้งรวดไม่ธรรมดา เป็นแชมป์ไร้พ่ายเหมือนกัน

จำเป็นก็ได้สิบล้านจำเป็นหมดอะตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ เป็น โอเค
กว่าจะมาถึงวันนี้เขาก็ฟิตซ้อมกันทุกวันนะ
พี่เลี้ยงพาออกกำลังกายเดินวันละสิบกิโลเมตร

เพราะฉะนั้นแต่ละฝ่ายเขามั่นใจเลยว่าฉันชนะแน่
เออตอนนี้อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะชนะ

ดูรูปร่างรูปทรงเขาพันเขาโอ้โห

คุณชนะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬา

เคราะห์จากรูปร่างก่อนประวัติรูปร่าง
ต้องบอกว่าสูสีเพราะว่าสถิติของทั้งคู่นะ
ไร้พ่ายด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ใช่ค่ะ
ถ้าใครชื่นชอบคุณผู้ชมก็ไปชมกันได้
แต่ว่าใครแล้วที่เห็นแล้วมันเป็นเกมกีฬาที่โหดร้าย
มองว่าเป็นการทรมานสัตว์ก็อย่าไปดูมันเลยนะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขา
ที่เขาสืบสารกันมาหลายต่อหลายปีนะครับ